ทีนี้มาดูที่กาลสินกันหน่อยค่ะสองสาวพี่น้องขับรถกระบะอีซูซุค่ะ
ทำธุระที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาลสิน
ไปพอไปจอดปุ๊บค่ะคุณผู้ชมใจหายใจคว่ำเลย
ลูกสองตัวเกือบตายค่ะเนื่องจากว่าขาดอากาศหายใจ
ลูกสองตัวไม่ใช่ลูกสองคนเหรอคะ เดี๋ยวฉันเฉลยให้ก็ได้เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่ะ
กู้ภัยก็เนี่ยส่องไปช่วยช่วยงัดแงะประตูรถ สุดท้ายค่ะ ค่ะ
ช่วยได้ลูกสองตัวที่อยู่ในรถอะอ่านั่นไง
ยับขยื่นแล้วนั่นไง สองตัวค่ะไซบีเรียน
เพราะเขารักเหมือนลูกห่วงเหมือนไข่ในหินเขาก็เลยบอกว่าเป็นลูกนะ
มันติดอยู่ในรถค่ะคุณผู้ชมปกติเนี่ยเราเห็นแต่ว่าเด็กติดอยู่ในรถนี่
หมาสองตัวติดอยู่ในรถนะคะกู้ชีพกู้ภัยของเทศบาลกาลสิน
ก็ต้องลงพื้นที่ค่ะไปให้การช่วยเหลือแบบนี้
รถกระบะคันนี้จอดอยู่ที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
ไปตรวจสอบและไปร่วมด้วยช่วยกันใช้อุปกรณ์ต่างช่วยกันเต็มที่ค่ะ
ใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีที่สุดแล้วสามารถเปิดประตูรถออกมาได้นะคะ
ไปสอบถามไปพูดคุยกับเจ้าของรถตัวเธอนั้นเล่าให้เราฟังว่า
ขับรถมาพร้อมกับน้องสาวมาทำธุระที่ห้างนี่แหละลงจากรถเข้าไปในห้าง
ตอนแรกเนี่ยมีน้องสาวนั่งรออยู่ที่รถสักพักหนึ่งเออนึกขึ้นได้ว่า
ธุระที่ต้องทำเนี่ยต้องตามน้องสาวไปทำด้วยก็เลยกลับมาที่รถ
ตามน้องสาวกลับเข้าไปในห้างไปทำธุระด้วยกันแต่ไม่ได้ทันสังเกตว่า
ประตูด้านคนขับเนี่ยมันล็อกอยู่ อ่าอันนี้คุณผู้ชมประเด็นหนึ่งนะ อ่า ค่ะ
ประตูด้านคนขับมันล็อกอยู่พอน้องสาวลงจากรถก็ปิดประตูนั่ง
ฝั่งคนนั่งคุณนึกออกไหมรถเนี่ยเดี๋ยวนี้มันล็อกอัตโนมัติค่ะ
ประตูทั้งสี่ด้านค่ะมันล็อกอัตโนมัติสุนัขหมาติดอยู่ในรถทั้งสองตัว
ไม่ได้ทันสังเกตเอาล่ะกลับมาอีกทีทำไงอะโอ้โหดีนะ
มันไม่ขาดอากาศหายใจรีบเลยค่ะรีบโทรหากู้ชีพกู้ภัย
ให้มาช่วยตอนแรกเนี่ยช่วยเองนะแต่ไม่ประสบความสำเร็จอ่า
ต้องรีบโทรโทรหาเจ้าหน้าที่แล้วจะบอกว่า คือวิธีการที่ดีที่สุดนะ
แล้วโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มันเป็นระบบอิโมบิไลเซอร์ใช่ไหม
กันล็อกแบบกันขโมยอะอย่าเลยค่ะดิฉันพยายามแล้ว
เคยพยายามแกะเองงัดเองแล้วไม่สำเร็จรีบโทรกู้ชีพเลย
โทรหากู้ชีพเลย อย่างงัดเองด้วยนะเพราะว่าอ่า
เวลามันพังสามหมื่นค่ะดิฉันจำได้ เออนะอะด้วย